พูดถึงกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ตอนนี้เป็นหน่วยงานหลักแหละ
ที่ทุกคนจะต้องการรับข้อมูลนะคะโดยเฉพาะข้อมูลล่าสุด
ทีมข่าวของเราค่ะตอนนี้ไปอยู่ที่กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ไปพูดคุยแล้วก็หาข้อมูลล่าสุดจากอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
เพื่อให้ข้อมูลตรงที่สุดสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้
โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามรายงานล่าสุดเข้ามานะคะ
จากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ได้ไปพูดคุยกับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ ตอนนี้ค่ะประเมินเบื้องต้นแล้วนะคะพายุโซนร้อนปลาบึกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะท่าน
โซนร้อนปลาบึกนะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่นี้มีบางส่วนนั้นณเวลาปัจจุบันนี้ได้ กลุ่มฝนกลุ่มเมฆที่มีลักษณะของฝน
เข้ามาครอบคลุมในบริเวณทางภาคใต้ตอนล่างแล้วนะครับ
นี่จะเป็นตั้งแต่นี่นราธิวาส
ยาลาปัตตานีสงขลาพัทธลุงนครศรีธรรมราชนะครับ
มีบางส่วนนั้นล้ำเข้ามาที่ สุราชธานี
แล้วก็บางส่วนก็เข้ามาที่จังหวัดชุมพรแล้วนะครับ
อันนี้กลุ่มสีแดงสีเขียวสีส้มสีอะไรต่างเหล่านี้นี่คือฝนทั้งสิ้น นะครับ
โดยที่สีแดงสีส้มมันคือจุดที่แรงสุดสีชมพูก็คือแรงมากๆนะครับ
นี่คือลักษณะของกลุ่มฝนที่เข้ามา
นี่บริเวณจังหวัดทางภาคใต้ของเราสามจังหวัดชายแดนเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นทาง นราธิวาสครับแล้วก็มีที่ปัตตานียะลานะครับ
นี่เห็นไหมกลุ่มฝนเข้ามา นี่จังหวัด ทาง สงขลาทั้งจังหวัด
ตอนนี้หมดแล้วทั้งจังหวัดนะครับ มองมาดูทางด้านนี้นี่คือพัทลุงนะครับ
พัทลุงนี้ก็เข้ามาคุมเกินครึ่งละ นครศรีธรรมราชนี้ก็เข้ามาเป็นบางส่วนนะยังไม่หมด
แล้วก็อันนี้สุราธานีก็เข้ามาบางส่วน
เห็นว่าพายุเนี่ยตอนแรกจะมีการประเมินที่เรามีการประเมินว่าจะขึ้นที่ชุมพร
แต่เห็นว่ามีการเลื่อนไปที่นครศรีธรรมราชใช่ไหม
ครับคืออย่างนี้อย่างที่ผมได้กลับเรียนไว้ตั้งแต่ต้นว่าพายุเนี่ยจริงมันไม่ได้มาแบบไม้บรรทัดตรงมาอย่างที่เดียว
แล้วบอกว่ามันจะมาเหมือนคนเมาเดินซ้ายทีขวาทีขยับโน่นนี่นั่นมาเรื่อย
บางทีก็แถมาซ้ายบางทีก็แถไปขวาอย่างนี้ลักษณะของของการ ควบคุมหรือว่า
ตัวที่มันเป็นตัวบังคับให้พายุเคลื่อนตัวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของลมเนี่ย
ลมเบาลมค่อยลมและการหมุนของมันนั่นแหละเป็นตัวบังคับและการหมุนของของโลกด้วย
ดังนั้นเนี่ย เมื่อวานนี้เรามองเห็นว่ามันน่าจะมีการขึ้นแบบลักษณะเฉียง สี่สิบห้า องศาขึ้นไปที่บริเวณนี้
แต่ว่าเช้านี้สถานการณ์ล่าสุดมันไม่เป็นไปไปตามแนวเฉียงแล้วล่ะมันก็ตรงมาเรื่อยๆก่อนนะฮะเรื่อยๆก่อน
แล้วก็ เบนมาทางใต้เล็กน้อย
เมื่อวานนี้เราแนวบอกว่าแนวนี้ลดลงมานิดนึงก็นครเนี่ยก็นิดเดียวเองฮะเนี่ยแถวนี้ก็นครครับก็ลงมานี้ก็จะเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช
คาดว่าช่วงเวลาประมาณช่วงบ่ายตั้งแต่สิบโมงไปแล้ว มีโอกาสที่จะเคลื่อนเข้ามาใกล้
แต่เรายังมั่นใจว่า ศูนย์กลางเนี่ยมันจะขึ้นในช่วงบ่ายมากกว่าจะเป็นช่วงเช้านะครับ

แล้วความรุนแรงของมันล่ะคะท่านมันเท่ากับพายุโซนร้อนที่เคยมีในประเทศไทยถูกไหมคะ ใช่
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าคำถามแบบนี้มันก็คือว่าเท่ากันไหม
ก็ตอบมาเท่ากันเนื่องจากว่าพายุเนี่ยมันเป็นสถานะเดียวกันนะฮะ
เลเวลมันนะฮะง่ายแล้วกันนะฮะระดับมัน ระดับโซนร้อน
ตอนที่เป็นพายุแฮเรสเข้ามาก็เป็นพายุส่วนร้อนเหมือนกันนะครับ
ก็เข้ามาในลักษณะแบบเดียวกันแต่ว่าเราก็บอกว่าเอาโอเค
มันมันเท่ากันก็จริงแต่ว่าอย่าลืมว่าเมื่อก่อนกับสมัยนี้นะฮะ
ถ้าเรามองถึงความรุนแรงมันหมายถึงความเสียหายนะครับ
ถ้าความรุนแรงมันคือความเสียหายเนี่ยสมัยนี้เนี่ยความเสียหายจะ
น้อยกว่า ก็มีความมั่นใจ สาเหตุว่าทำไมมันถึงมั่นใจนัก
ว่ามันจะมีความเสียหายน้อยกว่าในเมื่อความแรงของพายุมัน
ก็เท่าเท่ากันเราก็ตอบได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่ค่อยรู้
อะไรเข้ามาในช่วงที่คนหลับไม่มีการเตรียมตัวไม่มีการป้องกัน
ที่ดีแต่สมัยนี้ท่านลองดูสิ ในพื้นที่ ทหารเอ่ยตำรวจเอ่ย
นะฮะมหาดไทย หน่วยช่วยเหลือต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัคร
หรือชุมชนท้องถิ่นเองต่างตอนนี้เขาพร้อมหมดแล้ว
เตรียมการมาหรือยังนะฮะมันมันมีความรู้สึกที่บอกว่า
เรามีความพร้อมมากที่จะเผชิญเหตุเผชิญสถานการณ์
แล้วก็มีความพร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือประชาชนทันที